รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal

ด้วยสมอง เรื่องการซื้อ

ผมว่าเอาล่ะครั้งนี้ก็จะได้จับมั่นกันให้ตายกันสักที
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
สุภานีคชพันธ์สมโพธิ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชูวิตตีแสกหน้าค่ะ

เรื่องการซื้อขายตำแหน่งของตำรวจ
เป็นเรื่องที่ประชาชนก็จับตามอง

เขาซื้อขายเงินกันเป็นล้านล้านเลยนะคุณชูวิท

ถามว่าผมรู้จักตำรวจเยอะไหม

และผม อยากจะบอกถึงวิธีการต่าง
ที่เขาบอกว่ามีการวิ่งเต้น

บิ๊กป้อมท่านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ท่านบอกว่ามีหลักฐานไหม

ถามว่าถามอย่างนี้นี่จะมีคนไปเสนอไหม

สมัยหนึ่งบอกว่าโกงเหรอ

เพราะลักษณะการซื้อขายอย่างนี้

เอาละเดี๋ยวผมชูวิทย์จะพูดให้ฟัง

ในช่วงนี้ว่ามันมีปัญหาอะไร
นะครับเพราะว่าคุยกันมาหลายปี
ทุกปีมีคุยกันหมดนะคุณนิว
คุยเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง
พอผ่านผ่านไปเงียบไป

คือร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอกนะครับอัตราเงินเดือนก็ขึ้นไป

สุดถึง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากันครับ ทีนี้ไปตำแหน่งสารวัตรพันตำรวจตรีพันตำรวจโท ค่ะ
ตั้งต้นจนไปถึง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหมือนกันครับ
ระดับรองผู้กำกับก็ขึ้นไปถึง ห้าหมื่นสี่พัน ระดับผู้กำกับขึ้นไปถึง ห้าหมื่นเก้าพัน
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าได้ไปตั้งตำแหน่งห้าหมื่นเก้าเลยนะครับก็คือไล่ตามขั้นไป
กว่าจะทำงานกี่ ปีค่ะถูกต้องครับอย่างยกตัวอย่างผู้กำกับเนี่ย
ต่ำสุดเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบ บาท นะครับ สูงสุด ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ โอ้ค่ะ
ทีนี้ท่านผู้ชมก็คงจะเริ่มตั้งข้อสังเกตเห็นแล้วว่าเอ๊ะเงินเดือนขนาดนี้แล้วทำไมไปวิ่งเต้นกัน
อย่างที่เขาบอกเนี่ยนะครับแล้วผมไม่ได้เป็นคนบอกนะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่าชูวิทย์เป็นคนพูด

เมื่อวานนี้ผมก็บอกแล้วเป็นอดีตสมาชิกสปทอดีต

เป็นสอสอที่พักประชาธิปัตย์ที่นครศรีธรรมราชมาก่อน

เปิดเผยว่ามีการซื้อขายตำแหน่งกันวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่ง
โดยกลุ่มต่างก็ยื่นอยากเลื่อนตำแหน่งก็เสียเงิน
คือหากไม่เสียเงินก็ถูกย้ายไปที่อื่น
ขณะที่บางคนจ่ายเงินจ่ายเงินไปแล้วก็ไม่ได้เงินคืน

ท่านผู้ชมครับเราเคยได้ยินได้ฟังกันมาอยู่ทุกปีแล้วครับนะครับ

มีบ้างห้าล้านบ้างนะครับถ้าเป็นผู้กำกับ

นี่เป็นราคาตั๋ว ตั๋วเด็ก ค่ะ
เรื่องทุจริตหากไม่ปราบให้เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะจะทำลายกำลังใจคนทำงาน
นะครับคุณวิทยาก็บอกว่าจ่ายเงินไปแล้วบางทีก็ไม่ได้รับตำแหน่ง
พูดง่ายว่าจ่ายฟรี จ่าย ลม โอ้นั่น สิ ค่ะ

คุณวิทยาแกก็พูดบอกว่าคือแกอยู่ที่ภาค
ค่ะ ภาคแปดเนี่ยท่านผู้ชมครับคุณนิวภาคแปดคือภาคใต้
ในพื้นที่ที่ของแกอยู่นะครับมีอะไรสุราชนครศรีธรรมราช
ภูเก็ตพังงาอะไรต่างเหล่านี้นะครับก็คือภาคแปดนะครับ
แกพูดไปผมก็จะไล่เลี้ยงข่าวให้ดูก่อนนะครับ
บิ๊กป้อมก็บอกไม่มีไม่มีมีหลักฐานหรือเปล่า
มีหลักฐานเอามาแสดงสิไม่มีหลักฐานแล้วอย่าพูด
อย่างนี้มันถ้าพูดยังไงไม่มีไม่มีเอาตัวมาเลยถ้ามีเอาตัวมานะ
ผมมั่นใจว่าผู้ใต้บังคับบัญชาผมทำทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน
แจ้งมาได้เลยค่ะแต่ผมไม่รู้ว่านี่เขาพูดกันเรื่องอะไรเนี่ย
เขาย้ายอะไรกันไม่เห็นมีเลยไม่มีใครมาเอาเงินมาซื้อได้

ท่านพูดไว้นะครับอ้าวเท่านั้นแหละครับวันนี้มีท่านถาวรมาอีกคน
ท่านถาวรแสนเนียมก็ท่านเป็นสอสอพักประชาธิปัตย์เหมือนกัน
อดีตสอสออยู่ที่จังหวัดสงขลา

บิ๊กป้อมก็อย่าไปพูดท้าทายนะครับ

คนไหนที่จะให้ข้อมูลได้นะครับ

ชี้คนควรกัน

คำว่าตัวเนี่ยในสมัยนักการเมือง
ที่เป็นรัฐบาลการเมือง

ใครเป็นคนจัดการโผล่พวกนี้

ก็จะให้กับสื่อได้เห็นนะครับ

คนซื้อเอาเงินไปให้นะครับ

ท่านวิทยาท่านก็พูด

ผู้บัญชาการภาคแปดโดนย้ายเลยครับ

พลตำรวจโทเทสาสิริวาโท นะครับผู้บัญชาการภูธรภาคแปดปฏิบัติราชการ ค่ะ
ขณะนี้ก็โดนย้ายล่ะครับปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิม
คือถูกย้ายมาประจำนะครับ
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่พบตรมอบหมายจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง

คืออย่างนี้ครับมาถูกย้ายจากตำแหน่งเพราะว่า
คุณวิทยาแกพูดหรือเปล่าแกบอกว่าไม่ใช่ที่นี่ทีเดียวนะ
เดี๋ยวจะหาว่าแกไปพูดถึงภาคแปดที่เดียว
ท่านผู้บัญชาการภาคแปดเนี่ยท่านเทสาเนี่ยท่านอยู่เมืองจีนอยู่
ไปราชการที่เมืองจีนนะครับพูดไปพูดมาแกโดนย้ายแกก็เลยรีบกลับมา

ถามว่าแกก็กำลังจะเกษียณปีนี้แหละครับปีสองห้าหกศูนย์อีกไม่กี่เดือน
ก็จะเกษียณแล้วนะครับปรากฏว่าแกถูกย้ายเสียแล้ว
ก็เป็นอีกคนนึงที่โดนโดนเด้ง
ถามว่าไอ้ตรงเนี้ย ท่านท่านพลตำรวจโทเทสาเนี่ย
เติบโตในศรีกากีทางภาคใต้มาตลอด นะครับ ค่ะ
แกเติบโตภาคใต้แกใกล้ชิดนะครับสนิทสนมกับนายสุเทพเทือกสุบัน
สนิทสนมอย่างนั้นได้ไหมมันไม่ได้นะ
จะไปบอกว่าแกสนิทสนมแกเป็นข้าราชการแกต้องเป็นกลางอยู่แล้ว
จะใช้คำว่าสนิทสนมไม่ได้จะดู สนิทสนมไม่ได้ ลำเอียงไป
แล้วแล้วคุณวิทยานี่แกอยู่ภาคใต้เหมือนกันแล้วคุณวิทยากับคุณสุเทพ
แกก็อยู่กปปศแกร่วมประท้วงด้วยกันเอ๊ะมันเป็นยังไงเนี่ยผมฟังแล้วก็ชักงงๆแล้ว

เรื่องนี้มันสลับซับซ้อนนะครับเรื่องนี้มันสลับซับซ้อน
เพราะว่าคุณวิทยาเนี่ยแกเป็นนักการเมืองอยู่ภาคใต้นะครับแกเป็นคนใกล้ชิดกับคุณสุเทพไม่ใช่เหรอ
ผมต้องบอกไงว่าจะเป็นไปได้หรือว่าท่านเทสาเป็นคนใกล้ชิดคุณสุเทพ
นะครับอ้าวแล้วคุณวิทยาก็เป็นคนใกล้ชิดคุณสุเทพแล้วทำไมทำไปทำมา
ไปบอกว่าคุณเทสาแกอยู่ภาคแปดแล้วแกทำมีการวิ่งเต้น
ทำไปทำมาก็แกโดนพบตรจากทิพย์ยาย
โอ้โห นี่ก็เป็นเรื่องสะเทือนวงการศรีกากีเหมือนกัน
นี่ตัวอย่างหนึ่งคุณชูวิทย์ยังมีตัวอย่างอีกด้วยนะคะคุณผู้ชม
เกี่ยวกับเส้นทางของตำรวจ ตำรวจนายหนึ่งอยากจะเป็นผบตรเลยนะ
แล้วมันต้องผ่านอะไรบ้างคุณชุวิตอันนี้บอกได้ไหมตีแสกหน้าได้ไหมคะ ได้
ได้เดี๋ยวผมบอกให้หมดคุณนิวถูกไหมฮะ
ตรงนี้ผมอยากจะจบอีกตรงนี้อีกนิดนึงว่าท่านปรากฏว่าพูดไปพูดมาเนี่ย
คุณวิทยาพูด คุณถาวรพูด บิ๊กป้อมท่านก็บอกว่าไม่มี ค่ะ
แล้วถ้าปรากฏว่ามีอีกคนนึงแค่สวนคุณวิทยาออกมา
ว่าไม่มีการวิ่งเต้นเลื่อนตำแหน่งในสังกัดนอกจากผลงาน
นี่คือท่านผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับพลตำรวจตีสุรเชษฐ์หักพาน
ท่านบอกเลยว่า ไม่มี ถ้าท่านบอกว่าที่ท่านวิทยาบอกเนี่ยไม่มีนะ
ที่เรื่องยื่นร้องเรียนให้ตรวจสอบเนี่ยซื้อขายตำแหน่งเดี๋ยวมีไม่มี

เพราะฉะนั้นเรื่องการวิ่งเต้นตกลงมีหรือไม่มี
มีจริงหรือเปล่าเส้นทางการซื้อขายเขาเป็นยังไงกัน
เรื่องของตำรวจประชาชนเองก็สนใจนะคะโดยเฉพาะเห็นว่ามีการซื้อขายกันจริงไหม
เอาล่ะก็มีนายตำรวจระดับสูงบางท่านก็บอกว่าไม่มีแน่นอนเรื่องนี้นะคะ
แต่คุณชุวิตบอกว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลัง
ไม่มีคนนี้เขาบอกผู้การหนึ่งเก้าหนึ่ง พลตำรวจตีสุรเชษฐ์หักพาน
แกบอกว่าไม่มีมีแต่การคัดจากผลงานที่บอกว่านายวิทยาบอกว่ายังมีการวิ่งเต้น
ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีการวิ่งเต้นการซื้อขายตำแหน่งไม่มี
รองสารวัตรถึงรองผู้การเนี่ยขอยืนยันไม่มีเรื่องของการวิ่งเต้น
เรื่องตำแหน่งมีการแต่งตั้งเป็นอำนาจของท่านจักรทิพย์พบตรแต่เพียงผู้เดียวนะครับ
นอกนั้นจะดูผลงานเป็นหลักส่วนการวิ่งเต้นต่างเนี่ยภาคแปดเนี่ยท่านไม่ทราบ
นะครับท่านอยู่หนึ่งเก้าหนึ่งไม่ใช่เหรอ หนึ่งเก้าหนึ่งมันอยู่กรุงเทพนะ นั่นแหละสิคะ
แล้วทำไมหนึ่งเก้าหนึ่งแกถึงออกมามาสวนคุณวิทยาทำไมน่าจะเป็นพบตรมาสวนมากกว่า
แกเป็นแกเป็นแค่พลตำรวจตีนี่แกอยู่เป็นผู้การหนึ่งเก้าหนึ่ง คือคนละส่วนกัน
ภาคแปดเนี่ยมันอยู่ภาคใต้หรือเปล่าคุณนิวผมผมฟังผิดหรือเปล่าเนี่ย
ผมเข้าใจผิดไหมท่านเทสาภาคแปดแกอยู่ทางใต้ ท่านสุรเชษฐ์เนี่ยแกอยู่หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ
คนละส่วนนะ คนละส่วนทำไมคุณสุรเชษฐ์เนี่ยถึงมาเป็นตัวทักท้วงคุณวิทยา
คุณวิทยาพูดถึงภาคแปดถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อกี้ก็อ่านข่าวอยู่ว่า
คุณวิทยาแกพูดถึงภาคแปดมีการซื้อขายตำแหน่งกันเยอะแยะนะครับ
พอพูดไปพูดมาแทนที่พบตรจะออกมาพูดบอกคุณวิทยาไม่มี
กลายเป็นท่านสุรเชษฐ์หักพานซึ่งอยู่หนึ่งเก้า

ผมก็เลยงงกันไปใหญ่แล้วครับเรื่องนี้มันชักจะสับสนวุ่นวายกันยังไง
คนหนึ่งอยู่ทางภาคใต้ภาคแปดก็พูดถึงภาคแปด

เขามีอำนาจไปย้ายภาคแปดไหม

เออแล้วที่แกพูดแกแกชื่ออะไร

ก็ยังงงอยู่ว่าบางคนก็บอกโจ๊กอย่างนั้นโจ๊กอย่างนี้

ของตำรวจเนี่ยพูดกันมาเยอะนะ

นี่รายการชูวิตตีแสกหน้าคุณนิว

ไม่ใช่ประเทศไทยนี่เรื่องสมมุตินะ

สารขันนะครับไม่ใช่ประเทศไทย

ในประเทศสารขันเนี่ยก็มีตำรวจนะฮะ

นะครับตำรวจต้องมีอยู่แล้วทุกประเทศต้องมีใช่ไหม

ทีนี้ถามว่าจะวิ่งเต้นเนี่ยในประเทศสารขันเนี่ย
ตำรวจก็มีปัญหาเช่นเดียวกับประเทศไทยล่ะครับ
ประเทศสารขันนี่มีการวิ่งเต้นมีการซื้อขายตำแหน่งกัน
แล้วก็พูดกันทุกปีเวลามีการย้าย
ก็พูดว่ามีการซื้อขายในตำแหน่งสารวัตร
รองสารวัตรล้านสองล้านภูมิกับห้าล้าน

ผู้ใหญ่ในรัฐบาลของประเทศสารขันก็บอกเอาหลักฐานมา

ในประเทศสารขันมีปัญหาเดียวกับประเทศไทย

เอาโอเค ผมก็ยืนยันว่าประเทศสารขันเนี่ยก็มีครับมีนายตำรวจใหญ่
ตำรวจใหญ่เหมือนกันครับในประเทศนี้ประเทศสารขันเนี่ย
ทีนี้ใครก็ใช้วิธีการวิ่งเต้น
หนึ่งวิ่งเต้นยังไงครับวิ่งเต้นจากคนสนิท

ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าเขาไม่ใช่เอาตำรวจเนี่ยที่เขาอยากจะวิ่งเต้นเนี่ยนะครับ
ในประเทศนี้เอาเงินไปให้ไม่ใช่ครับ

มาอย่างนี้ครับ ถ้าตำรวจเนี่ยคนนี้อยากจะโตนะครับ
เขาก็มาวิ่งคนสนิททีนี้ถามว่าคนสนิทเป็นใครครับ
คุณนิวครับท่านผู้ชมครับคนสนิทเป็นใครครับ อยากรู้คนนี้แหละค่ะ
ผมถามว่าตำรวจที่จับโจรผู้ร้ายได้ในประเทศสารขันนี่ไม่รู้หรือว่าคนสนิทของนายตำรวจใหญ่เป็นใคร
คนสนิทนี่อาจจะเป็นคนขับรถก็ยังได้
คนติดตามได้ไหม ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนสนิทนี่นะคือคน สำคัญนะครับ ได้ได้ได้ คน ใกล้ชิดสนิทคุ้นเคยค่ะ
ครับ อันนี้คือประเภทที่หนึ่ง โอ้โหมีสิครับ ยังมีอีกเหรอคะ
ตำรวจจะวิ่งเต้นเนี่ยในประเทศสารขันนี่เขาวิ่งเต้นกันอยู่เป็นประจำ
คือมีหลาย ทางเลือกหนึ่งคือคน สนิท นะครับ ครับคนสนิทครับ
ต้องหาใครคะ สองฮะต้องหาหลังบ้านฮะ หลังบ้าน หลังบ้านหมายถึง อ่า หลังบ้านก็หมายถึง
คนที่อยู่หลังบ้านจะเป็นเมียที่บ้านก็ได้ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย อ๋อ
การที่จะไปหาหลังบ้านจะไปหาเมียหาคุณนายก็ยกตัวอย่างในตำรวจคนนี้แหละครับ
มีเมียถึงสี่คนเนี่ย มีเมีย ทั้งสี่คนแสดงว่า ผมเปิดประตูหลังบ้านสี่ประตูแล้ว โอ้ท่านมี ไว้ ค่ะ
ประตูแรก เมียหลวง อ่านี่เป็นหลวงนะอะสอง ตอนไป ตอนไปเรียนหนังสือก็อาจจะได้เมียอีก ค่ะ คนที่หนึ่ง
ตอนโตเนี่ยตำรวจคนนี้เขาชอบเรียนหนังสือไปเรียนโปรแกรมนั้นโปรแกรมนี้ซึ่งเดี๋ยวนี้มีสารพัดโปรแกรม
ได้เจอคนเยอะ เออเรียนไปเรียนมาก็เดินไปได้เมียอีก อ่าคนที่สอง นะครับ อ่าได้เมียมาคนที่สอง ค่ะ
คนที่สามตำรวจคนนี้ชอบอย่างนี้ครับ ชอบตีกอล์ฟ ก็ได้เมียเป็นแคดดี้ไง ตีกอล์ฟเหรอคะ เอ๊ะเป็นใครดีคะ
คนใกล้ชิดเหมือนกัน โ อ้ ค่ะ ได้แคดดี้อีก ได้แคด ดี้อีกเพราะว่าชอบตีกอล์ฟนะ ครับชอบตีกอล์ฟ
คนที่สี่อะ ไม่หมดเอาคนสนิทมาเป็นเมียเลย เออนั่นน่ะสิครับ หมดแล้วนะคะ เอาเหรอ
ตำรวจมาเป็นเมียก็ตำรวจหญิงเดี๋ยวนี้มีอะประเทศ สารขันเขามีตำรวจหญิงเหมือนกัน อ๋อ
โอ้โหอันนี้ยกตัวอย่างนะใช่ไหมยกตัวอย่างก็ผมบอกแล้วนะครับ
ก็เป็นตำรวจผู้หญิงเหมือนกันค่ะดังนั้นตำรวจทางนี้เนี่ยนะครับอ่า
คนนี้ก็ไปวิ่งเต้นนะครับผมก็ไปวิ่งเต้นเมียตำรวจไปวิ่งเต้นหาแคดดี้
นะครับแล้วก็ไปวิ่งหาเมียคนนั้นคนนี้เอาละครับทีนี้ทางตำรวจเนี่ยเขาไม่บริหารเองหรอกครับ
ตำรวจอยากจะไปบริหารเองได้ไงมารับเงินอย่างนี้ซีซัวเดี๋ยวก็โดนถูกไหมครับ
เดี๋ยวโดนตรงตรง อ๋อไปถามหลังบ้านว่ามีอะไรเคลื่อนไหวบ้าง ไปหาหลังบ้าน
เป็นการบริหารอันนี้คือวิธีการของประเทศสารขัน
ประเทศสารขันก็จะมีการบริหารล่ะครับเนื่องจากว่ามีทั้งตำรวจมีทั้งแคดดี้
ซึ่งเป็นเมียนะครับคนก็จะไปวิ่งหาหลังบ้าน ถามว่าทำอย่างนี้ทำได้ไหมครับ
และในสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมอุปถัมภ์ เป็นสังคมที่มีความเกรงอกเกรงใจกันนะครับ ค่ะ
เป็นสังคมที่หลังบ้านเนี่ยเปิด ดังนั้นตำรวจต่างๆเหล่านี้ในประเทศสารขันเนี่ย
จะต้องไปจ่ายนี่คือวิธีการฮะแล้วจะไปบอกว่าเอาไอ้ตำรวจมาบอกสิ
เอาไปให้ใครนะเอาเอาเมียที่เป็นแคดดี้มามาสิ
ถูกไหมครับอ้าวแล้วทำนี้แคดดี้แล้วได้เงินทำไง
เมียแคดดี้ก็ไปทำไงก็ไปเปิดเต็นท์รถบ้างละไปเปิดร้านเพชรบ้างละ
เห็นไหมครับวิธีการต่างเหล่านี้ถามว่าเป็นจริงไหม
ในประเทศสารขัน มีจริงสิครับประเทศสารขันเนี่ยมีปัญหาเรื่องตำรวจเหมือนกับประเทศไทยเลยอะ มีจริง
จริงเหรอคะ มีปัญหาเหมือนตำรวจประเทศไทยเลยตำรวจชอบวิ่งเต้นเหมือนกันที่ประเทศสารขันเนี่ย
วิ่งเต้นไปวิ่งเต้นมาคนสนิทเอ่ยเข้าหลังบ้านเอ่ยตำรวจเล็กน้อยบางคนเนี่ย
เขาไม่เขามีเงินนะครับคนไทยเสียหน้าไม่ได้นะครับในรุ่นเดียวกันอยากจะเติบโตนะครับ
ที่บ้านมีเงินนะครับเป็นตำรวจมีสตางค์ล่ะครับไม่มีฝีมือนะครับ
ก็อยากจะวิ่งเต้นก็ไปหา หาเมียของตำรวจใหญ่ตำรวจใหญ่มีเมียหลายคน
ก็เปิดประตูไว้นะครับใครอยากจะวิ่งเต้นก็เอาเงินเอาทองไปให้นะครับ
ก็ถามว่าประเทศสารขันประเทศนี้ ประชาชนจะอยู่ยังไงครับ
ประชาชนก็คงสบายจกสบายใจดีนะครับเมื่อตำรวจวิ่งเต้นมา
ประชาชนเขาก็ไม่รู้มั้งคะ นะครับ ตำรวจก็จะต้องไปถอนทุนคืนอย่างที่บอกนะครับ
ซึ่งเรื่องพวกนั้นเป็นเรื่องปกติฮะเพราะว่าเงินเดือนผมบอกแต่ตอนแรกแล้ว
เงินเดือนผู้กำกับเท่าไหร่ห้าหมื่นเอ้าถ้าผู้กำกับห้าหมื่น
คือตำรวจเนี่ยในประเทศสารขันนะครับไม่ใช่ประเทศไทยนะ
คือท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอย่าไปเข้าใจผิด
ผมพูดแต่ต้นแล้วนะครับว่าเป็นประเทศสารขัน

คุณชุวิตบอกแล้วว่าเป็นอาชีพที่มีกรรม

เงินเดือนห้าหมื่นต้องไปจ่ายห้าล้าน
แล้วถามว่าอยู่ได้ถึงห้าถึงสิบปีไหม

แล้วจำนวนเงินที่ต้องจ่ายให้คนสนิทบ้าง
หลังบ้านบ้างนี้มากน้อยมันขึ้นอยู่กับอะไรคะ?
คืออย่างนี้ครับประการแรกขึ้นอยู่กับคนฝาก

แล้วมีอีกคนนึงจ่ายสี่ล้าน
จ่ายน้อยกว่าผมแต่ตัวแข็งกว่า
คำว่าตัวแข็งกว่าคือคนฝากนี่แข็งแรงกว่า

มีคนที่สามด้วยครับที่เหมือนคอยการันตี

สาม คนฝาก โอ้ผู้มีพระคุณ ผู้มีพระคุณฮะ อ่านี่สิครับถือบอกว่าผู้มี

ออกตัวมาในยุคสมัยหนึ่งเป็นนักการเมือง

คนเห็นว่าคนนี้เดินตามก็วิ่งเข้าหา

คนนั้นอยู่ตรงนี้ไอ้คนนี้อยู่ตรงนั้นนะครับ

คุณคิดว่าใครเป็นผู้มีพระคุณล่ะครับ
แล้วถ้าผู้มีพระคุณคนนั้นออกตัวมาเนี่ย

บุคคลกลุ่มสำคัญ

ริกาประเทศสารขันเขาต้องมีตำรวจทั้งนั้นแหละครับ ตำรวจ ค่ะ
พวกนี้ก็ต้องไปวิ่งเต้นใครก็วิ่งเต้นคนสนิท วิ่งเต้นหลังบ้าน วิ่งเต้นผู้มี
พระคุณ ถูกไหมครับ นี่ แล้วแต่รู้จักใคร ค่ะ

ในแต่ละตำรวจที่ใหญ่เนี่ยก็มักจะมีเมียหลายบ้านแล้วครับ
อันนี้ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันเพราะมีเมียหลายบ้าน
แต่เมียหลายบ้านตรงนี้เขาเปิดประตูเขาต้อนรับ
ตำรวจต่างก็วิ่งเต้นแล้วครับในสังเกต ดูได้ นะครับ อ๋อ ค่ะ
ตำรวจใหญ่มีเมียเยอะเมียบางคนเป็นตำรวจด้วยนะครับ
เป็นตำรวจหญิงเดินตามไปก็ไม่มีใครว่านี่ถูกไหมครับ
เป็นตำรวจใหญ่มีตำรวจหญิงเดินตามถูกไหมครับหรือว่าจะมีไปตีก๊อฟ
ตีไปตีมาตีได้แคดดี้เลยอันนี้เยอะนะครับคนไปตีก๊อฟเนี่ย
ไม่รู้เป็นอะไรได้เมียเป็นแคดดี้นะครับแล้วก็อยู่จู่คนต่างต่างเหล่านี้
ก็ร่ำรวยขึ้นมาผมถามว่าถ้าเกิดเป็นรัฐบาลของประเทศสารขันเนี่ย
เขาจะถามไหมคุณเอาหลักฐานมา
มีคนจ่ายมีคนรับเอามาผมถามว่าคนต่างเหล่านี้เขาจะมาไหมครับ
ไม่มีใครอยากจะเปิดเผยมั้งคะ แล้วถ้าเกิดจะดู
ถามว่าจะมีการวิ่งเต้นตำแหน่งเนี่ยเขาจะดูตรงไหนครับ
เออนั่นน่ะสิครับดูสิครับว่าคนนี้ร่ำรวยไหม
เมียคนนี้อยู่อยู่ทำมาหากินอะไรจู่จู่ถึงได้ไป
เปิดรถเต้นรถได้มีเปิดร้านเพชรได้มาเป็นความเป็นมา
มาจากไหนคือถ้าจะถามจริงเนี่ยนะครับรัฐบาลของประเทศสารขันเนี่ย
ก็สามารถที่จะติดตามได้ ก็คือเหมือนเส้นทาง

มันง่ายนิดเดียวถ้าเกิดติดตามเส้นทางทางธุรทางการเงินของตำรวจ
เช่นเดียวกับติดตามการเงินของพวกแก๊งยาเสพติด
มันก็เจอล่ะว่า เป็น ก็ต้องเจอแล้วครับ
นะครับเบ้นโอนไปให้แพทย์
อย่างนี้ก็ต้องรู้แล้วครับตำรวจมีได้เอาเมียไปได้เอาเงินมาจากไหน
เอาเงินมาได้ยังไงโอนไปโอนมาเอาเงินเข้าไป
เพราะเงินพวกนี้เขาชอบหมุนไปหมุนมา
และที่สำคัญตำรวจเนี่ยใหญ่ใหญ่เนี่ยเขาเล่นพระ
คือประเทศสารขันนี่พระขลังฮะ

นี่แหละครับองค์หนึ่งสิบล้านยี่สิบล้านเขาจะแปลงจากเงินเนี่ยเป็นพระ

เพราะพกองค์หนึ่งสิบล้านสิบห้าล้านถ้าเกิดมีปัญหาก็เอาพระไปเข้าขายในตลาดพระ
ไหมล่ะครับในประเทศสารขันเนี่ยมันคล้ายกับประเทศไทยไหม

ค่ะ โอ้โห ถือว่าเป็นตารางเป็นแผนผังนะ
ที่ทำให้เราเห็นภาพว่าประเทศสารขันเนี่ย
มันมีกระบวนการซื้อขายตำแหน่ง
คล้ายประเทศไทยแต่ไม่ใช่ประเทศไทยนะ ไม่ใช่ประเทศไทย ไม่ใช่นะคะ
แต่กระบวนการนี้ของประเทศสารขันนั่นนะฮะ
ผมก็ยกตัวอย่างรัฐบาลของประเทศสารขันท่านก็ขันแข็ง
ถ้าเกิดขันแข็งจริงเนี่ยนะครับไม่ต้องไปเรียกหาหลักฐานใด
เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะครับ
ที่ว่าจะให้ตำรวจคนที่จะไปวิ่งเต้นเอาเงินให้
แล้วก็ไปบอกฮะบอกเออผมเอาเงินไปให้ห้าล้านแล้วล่ะครับ
แต่ผมยังไม่ได้ตำแหน่งเลยครับเงินผมก็ไม่ได้คืนฮะ
เพราะเขาบอกว่าเขาเอาไปวิ่งแล้วเขาก็ไม่ได้คืนห้าล้านไม่ได้คืนมา
แล้วถามว่าจะทราบได้ยังไงฮะผมจริงผมว่ารัฐบาลก็ไม่น่าจะฉลาดน้อยนะครับ
เพราะว่ารัฐบาลก็สามารถจะดูได้เอ๊ะใครนะญาติคนใกล้ชิดเมีย
ทำไมถึงร่ำถึงรวยอย่างนี้ สรุปแล้วทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคุณนิวครับ อืม ค่ะ
ประเทศเราเนี่ยคุยเรื่องนี้เมื่อแก้ไขไม่ได้ก็อย่าคิดจะไปแก้ไขจับโจรผู้ร้าย
เพราะว่าโจรผู้ร้ายเนี่ยมันย่อมมาจากตำรวจที่มีฝีมือมีผลงานถูกไหมครับ
ไม่ใช่มาจากการวิ่งเต้นหรือจ่ายเงิน ยาเสพติดจะดูแลได้ไหมนะครับ
โจรผู้ร้ายจะดูแลได้ไหมนะครับเพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตำรวจ ค่ะ
ต้องมีฝีมือต้องมีผลงานก็ต้องจับโจรได้ถึงจะทำให้ประเทศสงบ
แต่ถ้าหากว่าตำรวจมาจากการซื้อขายตำแหน่งแล้วเติบโตอันนี้ไม่แน่ใจใช่ไหม
แต่ว่าก็มีตำรวจน้ำดีนะคะที่ทำงานเต็มที่ทุ่มเทชีวิต
แต่ว่าจะเป็นใครคุณชูวิทย์ค่ะช่วงหน้าดีไหมคะ

พักสักครู่ช่วงหน้ามาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
ถูกต้องครับ อันนี้ที่ผมพูดนี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศสารขันนะนี่เป็นตำรวจไทย ค่ะ

จำท่านนี้ได้ไหมครับจ่าเพียรฮะ

อันนี้เกิดตั้งแต่ปี๕๓

เมื่อท่านขณะนั้นยศพันธ์ตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยา

เดินทางไปพบถึงนายกรัฐมนตรี
กรณีไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องการแต่งตั้งโยกย้าย
ในปีสุดท้ายก่อนเกษียณอายุก็ยังไม่ได้รับการพิจารณา
ครั้งนั้นถึงกับหลั่งน้ำตาก็พูดไว้
ผมอยากจะเตือนความทรงจำของตำรวจไทยทั้งหลายที่วิ่งเต้น
รับราชการตำรวจมาสี่สิบปี
ใช้ชีวิตอยู่ในสถานีภูทรบรรนังสตามานาน
ตั้งแต่สมัยชั้นประทวนต่อสู้คนร้ายจนรอดตายมาหลายครั้ง
รับบาดเจ็บสาหัสก็หลายหนครั้งนี้รู้สึกเหนื่อยล้า
และเป็นปีสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการ
จึงขอโยกย้ายออกนอกพื้นที่ไปอยู่กับภรรยาที่ตรัง
ผู้บังคับบัญชารับปากจะพิจารณาให้ย้ายไปโรงพักดังกล่าว
แต่พอคำสั่งออกปรากฏว่าไม่ได้ย้าย
คงอยากจะทำให้เป็นพลตำรวจเอกให้ตอนตายเสียมากกว่า
ปรากฏว่าท่านก็ได้เสียชีวิตตายจริงในยศที่ได้รับพระราชทาน
เป็นพลตำรวจเอก นะครับ หลังจากเสียชีวิตฮะ หลังจาก เสียชีวิต แล้ว
นี่คือตัวอย่างครับผมถามว่าเรื่องนี้เกิดมาเมื่อปี๕
ทำไมผมเอาเรื่องนี้มาพูดครับไม่ใช่ว่าผมอยากจะมาพูด
แต่ผมก็ยกย่องนายตำรวจท่านนี้ซึ่งต่อสู้กับผู้ร้ายนะครับ
และปีสุดท้ายเนี่ยขนาดว่าคุณนิวครับ
อยากจะกลับไปอยู่บ้านกับลูกกับเมีย แล้วได้กลับไหม ค่ะ
ไม่ได้กลับนะครับแล้วผมถามว่า
ไอ้กรณีแบบนี้หลังจากห้าสามมายันถึงหกศูนย์เนี่ย
ค่ะ แล้วปัญหามันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
แล้วในประเทศสารขันที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างที่เห็นแล้วครับ

คนสนิทบ้างหลังบ้านบ้างผู้มีพระคุณบ้าง
ในประเทศสารขันนี่ก็ไม่ได้มีแต่ตำรวจทางภาคใต้ที่มีปัญหานะครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีปัญหาเช่นกันครับ
ปัญหาแบบเดียวกันนะครับคือจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้คืน
คือประเทศสารขันนี่วิ่งเต้นไปแล้วตำรวจจ่ายเงินแล้วไม่ได้คืน
คนนั้นจ่ายคนนี้จ่ายถามว่าเงินต่างเหล่านี้เอามาจากไหน
เมื่อผู้กำกับมีเงินเดือนสี่ห้าหมื่นนะครับไปวิ่งเต้นจ่ายห้าล้านเนี่ย
ในประเทศสารขันจ่ายเงินแล้วถ้าไม่ได้ได้เงินคืนไหม
ไม่ได้คุณนิวจ่ายแล้วแล้วกัน

ก็หายไปพร้อมกับนั่นนะอาจจะไปอยู่

เมียไปทำแล้วไปซื้อเพชรแล้วแล้วกันไป
ถ้าเกิดไปร้องเรียนมากคุณกล้าออกตัวเหรอ

ถือว่าให้ไปแล้วก็ต้องอย่าไปคิดต่อ
แล้วทำไมถามถึงว่าทำทำไมถึงอยากจะได้
ตรงนี้แหละครับคือคำตอบตรงที่ผมจะบอกท่านผู้ชมนี่แหละครับ
พบว่าตำรวจในแหล่งต่างก็จะมีผลประโยชน์อยู่
อยู่ประมาณสักสี่ห้าประเภทประเภทแรกเป็นแหล่งธุรกิจ
โรงพักไหนที่มีแหล่งธุรกิจที่เติบโต
แหล่งธุรกิจคืออะไรครับมีห่างร้านมีธนาคาร
มีเรียกเก็บความปลอดภัยได้นะครับมีเม็ดเงินสะพัด
ความหนาแน่นของพื้นที่พูดง่ายผมคงไม่อยากไปอยู่บ้านนอกไกล
หรือว่าพื้นที่เป็นนาไม่มีธุรกิจการค้าอะไร
ถ้าเกิดเป็นแหล่งที่อยู่ในตัวเมืองแน่นอนครับอยากอยู่ครับตัวเมือง
จังหวัดใหญ่ตัวเมืองนี่ดีเลยครับ
หรือว่าเป็นบริเวณที่มีที่พักอาศัยเยอะนะครับหนาแน่นมีคอนโดมีอพาร์ทเมนต์
มีความเจริญมากอาชญากรรมมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ก็ต้องแวะเวียนให้ตำรวจล่ะครับหรือว่ามีสถานบริการ
ค่ะอันนี้ก็รวมอยู่ในปัจจัยแรกคือแหล่งที่มีผลประโยชน์
ครับหรือว่าติดสถานบริการหรือว่ามี ของผิดกฎหมาย
ยาเสพติด อะไรคะ ไม่ใช่ยาเสพติดฮะ จะเป็นพวกบ่อนการพนันนี่แหละจะชอบฮะ
มีบ่อนการพนันไหมมีธุรกิจอะไรที่มันดูแล้วสีเทาหน่อยนะครับ
คือตรงนี้แหละครับมันเป็นดุลพินิษฐ์ของตำรวจฮะ
ตรงนี้มันมีอะไรที่มันผิดโต๊ะบอลบ้างอะไรบ้างนะครับ

และจะหาผลประโยชน์ได้ในสิ่งที่ต่างที่เกิดขึ้น
อาจจะได้ เฉพาะในพื้นที่ถูกไหมครับ
อยู่นอกพื้นที่เนี่ยโรงพักก็ภูมิกับก็ไปทำอะไรไม่ได้นะครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นโรงพักใหญ่กว่าโรงพักล่ะ อะไรล่ะ ค่ะ เป็นอะไรคะเป็น
เป็นระดับผู้กำกับที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานอย่างเช่น เป็นผู้กำกับกองคับการปราบปรามกระทำผิดเกี่ยวความคุ้มครองผู้บริโภค
อันนี้ชักใหญ่แล้วกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจโอ้โหอันนี้ไปครอบคลุมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้ว
แทนที่จะมาอยู่ในเขตเดียวนะครับก็ขยายพื้นที่เป็นเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอันนี้ ผลประโยชน์ก็จะมากขึ้นไปด้วย ค่ะ อา
แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนนะครับ อย่าไปคิดว่าทุกคนจะไปหาเงินหาทองอย่างนั้นนะครับ ที่จะได้เป็น
คือถ้าทำอย่างนั้นคุณคุณนิวผมว่าประเทศไทยมันจะอยู่ได้ไหม ลำบากสิคะ
ประเทศไทยจะไม่มีตำรวจที่เขาจะทำงานเพื่อกับอุดมการบ้างเหรอ ทำงานเพื่อว่า นี่คือตำรวจ
ต้องดูแลประชาชน ค่ะ ต้องการรับใช้ ต้องทำงานโดยที่ไม่คิดถึงผลประโยชน์ สุจริต
อยู่ที่ไหนก็ได้ จะอยู่ที่ใต้จะอยู่เหนือจะอยู่ไหนอยู่ได้ทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะย้ายไปอยู่ไหน ค่ะ
ผมไม่จำเป็นต้องไปวิ่งเต้นเป็นไปได้ไหม น่าจะได้นะอยากให้ได้ค่ะ
อยากให้ได้ใช่ไหม ดังนั้นผมต้องบอกว่าถ้าอยากให้ได้นะ ค่ะ
เริ่มจากท่านผบตรก่อนเลยท่านผบตรเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าทั้ง แปด เก้าภาคเนี่ยของ ตำรวจเนี่ย ค่ะ
จริงท่านผู้บัญชาการ จะต้องเป็นคนที่มีอำนาจ ในการโยกย้ายเพราะว่าเป็นลูกน้องใน ในส่วนที่ตัวเองดูแล
นะครับเอ่อนี่คือสิ่งที่ผมยังสงสัยอยู่ว่าทำไม
ท่านพลตำรวจตีสุรเชษฐ์หักพาน ท่านอยู่หนึ่ง ค่ะ
ท่านถึงจะมาติงนะครับในกรณีที่มีการย้ายของภาคแปด
นี่คือสิ่งที่สิ่งที่ผมก็ยังงงอยู่แล้วครับ
ว่าถ้าเกิดจริงเนี่ยถ้าภาคแปดก็ต้องเป็นเรื่องของภาค
แปด ภาคแปดถูกย้ายนะครับผบตรท่านต้องบอก อืมคนละ พื้นที่
อันนี้ถูกย้ายเพราะว่ามีการร้องเรียน ค่ะ
จู่ว่าทำไมถึงเป็นตำรวจ หนึ่งเก้า
ซึ่งพลตำรวจตีสุรเชษฐ์หักพานท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง

นายวิทยาซึ่งอยู่ที่ภาคใต้
อยู่ในกลุ่มเดียวกับนายสุเทพนะครับ
ซึ่งออกมาพูดเรื่องของภาคแปด
ทำให้ ผู้บัญชาการภาคแปดพลตำรวจโทเทสาถูกย้าย
นี่เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันถ้าถามว่าจริงเนี่ย
ต้องเป็นพวกเดียวกันซึ่งก็จริงก็ไม่ใช่
มันเป็นยังไงเรื่องสลับซับซ้อนนะครับ

การวิ่งเต้นหรือการจ่ายหรือว่าจ่ายแล้วไม่ใช่ว่าจะได้กันทุกคน

ขัดผลประโยชน์กันไหมหรืออย่างไรไม่รู้
จะให้ผมพูดเรื่องตำรวจต่อไหมครับ
เพราะว่าถ้าผมพูดเรื่องตำรวจต่อได้เนี่ย
คุณนิวครับคุณนิวกับผมเนี่ยอยู่ได้จนถึงเที่ยงคืนนะครับ
วันนี้ในรายการไทยรัฐทีวีจะต้องขยายเวลาพิเศษให้ผมล่ะครับ
ค่ะ แต่ก็เหลือเวลาอีกนิดๆหน่อยๆ เอาอย่างนี้ละกัน
เปิดพื้นที่ให้กับคุณผู้ชมดีกว่าไหมคะ
ในการที่จะส่งเรื่องเข้ามานะคะให้กับพวกเราได้รับรู้
โดยเฉพาะให้กับทีมงานคุณชูวิทย์ได้ตีแสกหน้ากัน
ตรงนี้ส่งอีเมลเข้ามาเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
คุณผู้ชมมีข้อมูลอะไรที่เห็นแล้วไม่ชอบมาพากล
เป็นข้อมูลที่ต้องนำมาตีแผ่ให้สังคมรับรู้ส่งกันเข้ามา
อันนี้ผมเปิดช่องทางให้พิเศษ วันนี้ไม่ใช่ประชาชนครับ ใช่ค่ะ
ผมเปิดช่องทางให้ตำรวจครับ ให้ตำรวจทั่วประเทศเลยครับ อ๋อให้ตำรวจบอก
ส่งข้อมูลมาที่ผมนี่แหละครับใครไม่กล้าพูดใครไม่กล้าเปิดเผย
ส่งมาที่ชูวิทย์ผมพูดหมด
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ว่าเราจะตีแผ่ตำรวจมุมเดียว
ตำรวจเองถ้ามีข้อมูลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อยากจะชี้แจงข้อเท็จจริงหรืออย่างไรก็แล้วแต่
ก็บอกกันเข้ามาได้เหมือนกันนะคะคุณชูวิทย์เปิดพื้นที่ให้ทุกคนเลยนะ
ถูกต้องครับผมเคยเป็นอยู่ในสภาเคยเป็นรองประธานกรรมธิการตำรวจ
ตำรวจมาร้องเรียนกับผมเยอะแยะครับค่ะแล้วไอ้สิ่งที่มาร้องเรียนนั่นน่ะ
ผมก็จัดการให้ ผมไม่ได้เห็นว่าตำรวจตำรวจนี่กับประชาชนนี่ต้องใกล้ชิดกันนะครับ
จริงแล้วตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่ดีนะหลายคนก็ฝ่ายฝันอยากจะเป็นนะคะ
แต่ว่าเส้นทางของการเติบโตเนี่ยมันก็อาจจะมีอุปสรรคหน่อย
ไม่หน่อยล่ะครับเยอะเลยครับถ้าอยากจะเป็นตำรวจใช่ไหมครับ
อยากจะเป็นตำรวจไทยแน่ใจนะครับคุณนิวครับเป็นตำรวจไทยนี่มันเหนื่อยนะครับ
ต้องวิ่งเก่งนะครับทุกปีทุกปีต้องวิ่งหมดเลยครับ
โจรเหรอคะ ไม่ใช่วิ่งจับโจรนะวิ่งตำแหน่งนี่แหละครับ
จะวิ่งด้วยวิธีไหนก็ยังจะบอกแล้วครับวิ่งหลังบ้านวิ่งหาผู้มีพระคุณ
วิ่งหาตัววิ่งหาคนนู้นคนนี้เหนื่อยนะครับ
มันไม่ใช่ว่าเรื่องที่จะเป็นกันง่ายไม่ใช่ว่าจบจากโรงเรียนมาแล้วนะครับ
แล้วก็ทำงานนะครับวัดผลงานมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ทุกปีทุกปีพวกอยากจะเลื่อนไม่เลื่อนก็ถูก
เคยมีนะครับว่าบางสถานีตำรวจเนี่ย
ผู้กำกับเนี่ยเป็นรุ่นน้องของรองผู้กำกับสิบสี่สิบห้าปี

ว่าผู้กำกับเนี่ยกับรองผู้กำกับเนี่ยรองผู้กำกับเป็นรุ่นพี่ผู้กำกับมาสิบห้าปี

มันก็เป็นไปแล้วล่ะครับในประเทศนี้
มันเป็นเรื่องของระยะเวลาที่ต้องพิสูจน์ผลงาน
แต่ถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างอื่นแล้วล่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ก็เลยขอครับขอว่าถ้าเกิดจะร้องเรียนผม
ก็เปิดโอกาสให้พี่น้องตำรวจไทยนี่แหละครับ
ไม่ใช่ตำรวจประเทศสารขันนะครับประเทศสารขันนี่ผมรู้ดีแล้ว
เมื่อกี้ผมชี้แจงไปแล้วนี่ผมเปิดโอกาสให้ตำรวจไทยร้องเรียนมาในอีเมล
รายการชูวิตตีแสกหน้าโดยตรงเลยครับ
ส่งมาเถอะครับไม่น้อยไม่มากผมอาจจะช่วยท่านได้เงินคืน
นี่แหละเป็นเรื่องที่วันนี้เราตีแสกหน้ากัน
เชื่อเหลือเกินนะคะว่าเส้นทางแผนผังเรื่องราวที่คุณชูวิทย์ได้เล่า
ทำให้คนไทยได้ตาสว่างแล้วกับประเด็นเรื่องของการซื้อขายตำแหน่ง
ไม่ใช่ประเทศไทยนะเมื่อกี้ผมพูดประเทศสารขันอีก นะครับ ประเทศสาร ขัน
อย่าลืมนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนอยู่พอสมควร
ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเรามาตีแผ่มาตีแสกหน้ากันเหมือนเช่นเคย
วันนี้หมดเวลาเราลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ